เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้
ทีมได้มีการประชุมวางแผนกันเรียบร้อย

ดังนั้นเราจะติดตามความคืบหน้าเช้านี้
กันเลยจากผู้สื่อข่าวที่จะรายงานสดกันเข้ามานะครับ
นั่นก็คือคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวทีมรายงานสดจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย

ครับตีห้าสี่สิบแล้วที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เจ้าหน้าที่เริ่มตื่นตัวนะฮะแล้ว ก็เดินทางเข้ามาพื้นที่บริเวณอบต.ครับ แล้วก็เหมือนกับว่าจะจะรับ
สั่งจากบริเวณในถ้ำเนี่ยแล้วก็มา standby ที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วครับ ครับพอจะทราบไหมครับ
ที่เขามีการประชุมกันทุกทีมเลยนะฮะ
มีผลการประชุมอะไรที่น่าสนใจออกมาบ้างฮะ
ผลการประชุมทางนายนรงศักดิ์เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้มีการแจ้งมาที่อบตนะครับ

แน่นอนก็คือเพื่อป้องกันอุดช่องโหวของ

ในการปฏิบัติของเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ว่าไอ้ความผิดพลาดเนี้ยทางทาง นายณรงค์ศักดิ์เองเนี่ยก็ไม่ได้
ไม่ได้มีการแจ้งมาว่าคืออะไรแล้วก็แผนการหรือว่าทิศทางในการทำงาน
อีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ค่ะ คุณณัฐพงศ์คะที่เกาะติดที่อบตโป่งผาตลอดทั้งคืนเนี่ย
เราเห็นความเคลื่อนไหวอะไรบ้างอะคะ

ตในช่วงทั้งคืนก็เหมือนกับจะหยุดพักผ่อน
เหนื่อยหรือว่าเหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะฮะ
แล้วสัญญาณที่ทางนายนรงศักดิ์แถลงข่าวเมื่อคืนว่าจะ
มีการหยุดภารกิจชั่วคราวเพื่อกลับไปประชุม
ก็เหมือนกับว่ามีการหยุดส่วนอื่นไปด้วยแล้วก็
เริ่มต้นกันใหม่ในช่วงเช้าวันนี้
ซึ่งก็เหมือนกับว่าช่วงตีห้าที่ผ่านมา
ก็คือทุกภาคส่วนก็เริ่มที่จะเข้ามารับคำสั่ง
แล้วก็มาเหมือนกับใช้อบตโป่งผา
เป็นศูนย์กลางในการรับข้อมูลจากบริเวณถ้ำหลวงมาที่นี่อีกทีครับ
มีข่าวมีสัญญาณอะไรออกมาบ้างไหมครับ
ว่าจะเริ่มต้นที่จะพาเด็กออกมาเช้าบ่ายหรือสายค่ำ
ปฏิบัติการจะเริ่มต้นขึ้นแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับแล้วก็
แผนการเนี่ยจะยังคงใช้แบบเดิมนะฮะก็คือเมื่อวานเนี่ยพาออกมาแล้วสี่
ทีนี้เนี่ยแผนเดิมก็คือจะแบ่งเป็นเซตครับ ก็คือสี่ สาม สาม สาม ครับ
ทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าหลังจากแปดนาฬิกาวันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะ
ดำน้ำเข้าไปในจุดเดิมแล้วก็พาน้องออกมาแบบเดิม ที่ทำกับเมื่อวานนี้ ค่ะ
ประมาณนี้ครับ ค่ะ คุณณัฐพงษ์คะที่อยู่ที่อบตโป่งผา
จากผู้สื่อข่าวที่ไปเกาะติดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่บางส่วนที่อยู่เนี่ย
สังเกตเห็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าญาติญาติอยู่ที่นั่นด้วยไหมคะ
ของน้องอะค่ะ ที่อบตเนี่ยไม่มีผู้ปกครองหรือว่าญาติของน้องๆ
แล้วก็โค้ชเอกมาที่นี่นะฮะแล้วก็จุดที่ที่ผมอยู่เนี่ย
จะมีเพียงแค่เจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ ประชาสัมพันธ์ของ บริเวณถ้ำหลวงเนี่ยอืม
จะรับคำสั่งวิทยุลงมาที่นี่ แล้วก็ จะ กำหนดทิศทางกำหนดกรอบ อ๋อ อืม
ในการให้ข้อมูลกับสื่อ โดยโดยการให้ข่าวเนี่ย
จะต้องให้ทาง นายนรงศักดิ์ที่จะมีการรับข้อมูลส่งข้อมูลจากบริเวณถ้ำหลวงเนี่ยมาที่นี่
ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับก็คือปฏิบัติการเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นในเวลาสักแปดโมงตรง
ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าจะยังไม่มีความชัดเจนอะไรมากมาย
แล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่อบตมากมายครับ
คุณนัทพงศ์ฮะถามอีกนิดนึงอาจจะยังไม่แน่ชัดนะฮะ
ว่าเป็นรายชื่อของเด็กคนไหนที่ออกมาได้แต่ว่ามีกระแสออกมาไหมฮะ
ว่าเด็กสี่คนมีใครบ้าง
ข้อมูลเรื่องนี้ไม่มีใครสามารถกล้ายืนยันครับ เพราะว่าทางทางการแถลงข่าวเมื่อวานเอง
ก็ไม่ได้พูดข้อมูลในส่วนนี้ออกมา เท่าไหร่ครับ อืม อ๋อ
นั่นสิเนาะหลายคนก็จับตามองอยู่นะฮะ
ดูคุณนัทพงศ์อีกนิดนึงอีกปัจจัยของการปฏิบัติหน้าที่วันนี้
เรื่องสภาพอากาศตั้งแต่เกาะติดมาตลอดทั้งคืนนี่คือมีฝนตกลงมาช่วงไหนมากน้อยยังไงบ้างคะ
ภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างน่ากังวลครับ เพราะว่า ทั้งคืนเนี่ยที่อบตโป่งผา
มีฝนตกตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มนะครับ
แล้วก็ ตกยาวมาจนถึงตีสามครึ่ง แล้วก็เพิ่งมาหยุดตกจนถึงขณะนี้ ค่ะ
แต่ว่าพอเช้ามานะครับท้องฟ้ามันก็ มืดคลึ้มนะครับ
แล้วก็เมฆเนี่ยปกคลุมเป็นสีเทาเนี่ย

แล้วก็ถ้าตกก็คือ

เพราะว่ามันเหมือนกับว่าการพยากรอากาศของกรมอุตุ
เนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำว่าในช่วงวันสองวันนี้ที่บริเวณภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยจะมีฝนตกหนัก
ซึ่ง ก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ทุกๆอย่างเลยครับ อ่าฮะ
คือสี่ทุ่มถึงประมาณตีสามครึ่งตกต่อเนื่อง
อบตโป่งผานี่อยู่ห่างจากถ้ำหลวงประมาณสักกี่กิโลนะคะคุณนัทพงศ์คะ
จริงเนี่ยถ้ามองด้วยสายตามันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ
กับ หน้า ถ้ำเนี่ยแต่ว่าถ้าเดินเท้าหรือว่าขับรถไปเนี่ย อ๋อไม่ได้ไกลมาก
จะต้องเข้าซอยแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ย
จะใช้เวลาประมาณสักห้ากิโลเมตรก็จะถึงที่หน้าปากถ้ำ
ครับ เอาละครับคุณนัทพงศ์ขอบคุณนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้าใดรายงานให้ทราบนะครับ